การเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ นั้นจะทำให้การทำธุรกิจนั้นเจริญมากขึ้นนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลและค้าขายมากขึ้นค่ะ
ส่งผลทำให้ธุรกิจตัวแทนปิดตัวลง
ฉะนั้นการปรับตัวเพื่อรับมือกับยุค สี่จุดศูนย์ นั้นจึงเป็นสิ่งที่เอกชนให้ความสำคัญ
ติดตามได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ภาพรวมของการสัมมนาในช่วงเช้านี้นะคะจะเป็นการฉายภาพรวมค่ะ
ว่าทำไมผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวโดยการนำนวัตกรรม สี่จุดศูนย์ เข้ามาชูในการทำธุรกิจค่ะ
ซึ่งภาคเอกชนนะคะก็เห็นตรงกันค่ะ
ว่าหากผู้ประกอบการไม่ยอมปรับตัวจะทำให้เสียโอกาสทางด้านการค้า
ในการประชุมหอการค้าทั่วประเทศภาคเช้าในวันนี้ค่ะ
มีการสัมมนาหัวข้อนวัตกรรมทำจริงประเทศไทย นายอิสระว่องกุศลกิจ
ประธานกรรมการหอการค้าบอกว่าการก้าวเข้าสู่ สี่จุดศูนย์ ของประเทศไทยค่ะ
สิ่งรอบตัวจะถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล
และการทำธุรกิจจะเปลี่ยนแปลงไป
โดยจะต้องต่อยอดผสมผสานเทคโนโลยีต่าง
ให้เข้ากับธุรกิจค่ะ เพื่อให้เกิดช่องทางการขายใหม่ๆ การเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยตรง
เช่นช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ที่จะช่วยลดต้นทุนและลดเวลา
จึงมีแนวโน้มว่าการขายผ่านตัวแทนจะปิดตัวลงในอนาคต
ในการปรับตัวเข้าสู่การใช้นวัตกรรมทำธุรกิจระบุว่า
การเชื่อมโยงข้อมูลทั่วโลกผ่านระบบอินเทอร์เน็ตจะเติบโต ห้า เท่าภายใน สี่ ปีหลังจากนี้ค่ะ
รวมเป็น สามหมื่น ล้านยูนิต ดังนั้นการเชื่อมโยงสินค้าสู่ความต้องการตลาด
จึงเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องเร่งปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
อีกสิ่งที่นายสุภาชัยย้ำว่าไม่ควรมองข้าม

ด้วยการเชื่อมโยงการทำธุรกิจกับสตาร์ทอัพ
ที่จะเป็นกลุ่มคนที่นำพลังสมองมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำธุรกิจเดิม

มาใช้ในการพัฒนาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ

มาสิวรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ